นี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย

นี้เลยคืออะไรคะ กลัวตายแล้วไม่มีใคร
เลี้ยงหมูตุ๋น เขาเคยบอกกับหนูว่า
เนี่ย ถ้าย่าตายนะ ดูแล
น้อง อย่าทิ้งน้องนะย่าหายไป
แต่ก็อย่าทิ้งนะ ใบเตยอยากบอกอะไร
คุณย่าบ้าง ก็อยากบอกว่า
หนูรักย่า หนูจะดูแล

อย่างค่ะ เบอร์โทรอื่นจะได้ยิน
ยงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์

สู่บริการรับฝากหัวใจ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย
ตลอดการแข่งขันตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลง
เพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
แน่นอนครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
วันเลย สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
คุณผู้ชมก็จะได้พบกับรายการที่เป็นแรงบันดาลใจ
เป็นเพื่อนของนักสู้ชีวิตทั่วประเทศ
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
และในช่วงนี้นะครับก็ยังคงเป็นตอนพิเศษนะครับ
ของรายการของเรามีชื่อว่าร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอน

ถึงจะเป็นนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วค่ะ
แต่ว่าหัวใจเนี่ยแกร่งดุดดังเพชรเลยนะคะ
กติกาเหมือนผู้ใหญ่เลยค่ะร้องครบสิบเพลงยิบไปเลยค่ะ

แล้วก็มีน้องอีกสามคนที่ต้องช่วยกันดูแลนะคะ
เป็นพี่สาวคนโตที่เรียกได้ว่ามีความรับผิดชอบอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ
เรามาพบกับภาพชีวิตกับเรื่องราวของเธออีกครั้งหนึ่งนะครับ
เชิญเลยครับ หนูชื่อเด็กหญิงพัช
ที่บ้านหนูอยู่กันทั้งหมดห้าคนค่ะ
มีย่า มีหนู แล้วก็มีน้องอีกสามคนค่ะ
พ่อแม่หนูแยกทางกันค่ะ
ก็คือแม่หนูตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่าอยู่ไหนค่ะ
ส่วนพ่อพ่อออกมาจากคุกแล้ว
แต่ตอนนี้หนูก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าพ่ออยู่ไหน
เพราะว่าตั้งแต่พ่อออกมาพ่อก็ไม่เคยส่งข่าวให้หนูเลยค่ะ

เพราะว่าแม่ก็ไม่ติดต่อกลับมา

คนที่สองคือน้องยิ้มค่ะน้องยิ้มอายุเก้าขวบค่ะ

คนที่สามคือน้องโมตุลค่ะน้องโมตุลอายุแปดขวบค่ะ
คนที่สี่น้องแต้วค่ะน้องแต้วอายุหกขวบค่ะ

หนูไม่มีพ่อแม่หนูก็ดูแลน้องค่ะ
หนูก็ให้ความอดอุ่นกับน้องค่ะ
กอดน้อง เพราะว่าน้องก็คิดถึงพ่อกับแม่ค่ะ
นี่คือน้องหนูค่ะ น้องหนูชื่อน้องโมตุลอายุแปดขวบค่ะ
แล้วก็น้องหนูพิการทางด้านสมองแล้วก็ร่างกายค่ะ
ตาน้องมองไม่เห็นค่ะ ถ้าเห็นก็จะเป็นเห็นเป็นแสงๆค่ะ
ฟันของน้องก็จะเลือดออกบ่อยแล้วก็น้องไม่สมประกอบตรงที่ว่าขาน้องค่ะ
จะไม่เท่ากันค่ะเลยจะทำให้ทรงตัวไม่ได้
น้องหนูเขาเป็นโรคเบาจืดค่ะ อาการจะเป็นควบคุมอุณหภูมิตัวเองไม่ได้ค่ะ
บางทีเขาก็จะร้อนเกินไปต้องหาผ้ามาเช็ดตัวให้ค่ะ
แล้วก็บางทีน้องเขาก็ตัวจะเย็นเฉียบเลยค่ะ
เราก็ต้องปิดพัดลมค่ะแล้วก็หาผ้ามาคลุมให้น้อง
แล้วก็เราต้องพ่นยาน้องทุกสิบชั่วโมง
ถ้าไม่พ่นน้องเขาก็จะปัสสาวะหมดร่างกายเลยค่ะ
แล้วก็น้องเขาจะเกร็งค่ะ แล้วก็จะดิ้นด้วยค่ะ

เวลาจะดื่มนมก็ต้องมีคนป้อน แล้วก็ต้องคอยกดปากเขาไว้ด้วยค่ะ

หนูสงสารเวลาที่น้องเขาเสลดพันคอค่ะ

เราเนี่ยต้องช่วยเขาโดยการทุบหน้าอกค่ะ
ถ้าไม่ทุบน้องเขาก็จะหายใจผิดปกติแบบนั้นค่ะ
นมกระป๋องละสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทก็จะกินได้สองวันค่ะ
แล้วก็แพมเพิร์ตใช้วันละหลายตัวมาก
ถ้าเราพ่นยาบางทีพ่นช้าไปหรือว่าพ่นไม่เข้าร้อย
ที่ที่มันต้องเข้าไปก็จะมีฉี่มาออกออกมาก่อนกำหนดเยอะมากค่ะ

วันก็คืนสองครั้งก็ประมาณหกตัวค่ะ

ถ้าไม่มีเขาก็คงจะลำบากก็คือเขาเหมือนกำลังใจเราด้วยค่ะ
หนูก็ช่วยเลี้ยงน้อง ก็ช่วยทำกับข้าวให้น้องกินค่ะ
ช่วยตัวอย่างเลยค่ะน้องตื่นมาไม่พับผ้า
ก็คอยทำให้คอยดูน้องหมูตุนค่ะ เวลาที่ย่าไปขายของค่ะ
ตั้งใจไว้แล้วว่าหนูจะเลี้ยงน้องเนี่ย
ให้จนกว่าน้องจะสิ้นลมหายใจหรือว่าตัวหนูเองจะเสียก่อนค่ะ
หนูผูกพันกับน้องมากเลยค่ะ
หนูดูแลน้องเขามาแปดปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่น้องเขาเกิดหนูก็ช่วยย่าดูแลทุกอย่าง

พี่จะดูแลหมวดตุลให้ดีที่สุด
บุตรก็อย่าไปไหนนะอยู่กับพี่ไปเรื่อยๆ
น้องใบเตยของเราคราวที่แล้วมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับมาเปิดตัว
แล้วก็ร้องไปแล้วหนึ่งเพลงได้ไปแล้ว
หมื่นบาทวันนี้เธอก็จะมาทำหน้าที่นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเธอต่อนะครับ
มาพบกับน้องใบเตยนะครับเด็กหญิงหัวใจไม่ยอมแพ้
ขอเป็นแม่คนที่สองเพื่อน้องที่ไร้แม่เชิญครับ

ทางนี้เลยนะครับขอต้อนรับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
วันนี้น้องใบเตยนะครับก็มากับครอบครัวนะครับเหมือนเดิมนะครับ
อยู่ทางด้านล่างนะครับ เริ่มจาก ทางด้านนี้นะครับ
น้องยิ้มถัดไปน้องแต้วนะครับที่อยู่ในรถเข็นนะครับ
น้องโมตุลและคุณย่าตูนนะครับสวัสดีครับ
การดูแลน้องโมตุลเนี่ยความยากลำบากเนี่ยมีเยอะมากในการดูแล
แต่อันดับหนึ่งเลยคือการพ่นยาขั้นตอนเป็นยังไงคะ
ก็คือว่าหนึ่งให้เอาน้ำเกลือค่ะกับสำลีล้างจมูกค่ะ
แล้วก็พ่นยาเข้าไปค่ะ ค่ะพ่นก่อนเวลาก็ไม่ได้ ค่ะ
หลังเวลาก็ไม่ได้เราต้องนับชั่วโมงให้ดีใช่
สาเหตุที่จะต้องเอาน้ำเกลือกับสำลีเช็ดจมูกให้สะอาดก่อนเพราะว่าอะไรคะคุณญาติ

เช็ดก็ได้แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มั่นใจอะค่ะ
ถ้าไปดันกับก้อนหรือว่าเส้นอะไรที่มันยามันนิดเดียวค่ะ
มันไม่ได้เยอะนะเพราะมันไปโดนปุ๊บมันก็ไม่เข้าไปในจมูก

ก็จะไม่ครบโดสใช่จะไหลออกมาค่ะ
ถ้าสมมุติว่าในกรณีผิดพลาดให้ไม่ครบโดสในการพ่นจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตื่นมานี่ลื่นเลยค่ะเราเดินไปจะเข้าห้องน้ำลื่นเลย
ทำไมคะ ฉี่ ก็ฉี่เขาเต็มเลย
ใช่ค่ะเพิ่มระเบิดเลยค่ะ
จะฉี่ก่อนแล้วก็จะอาเจียนตามมาค่ะ
ถ้าลองอาเจียนแล้วก็ถ้าเราไปซื้อยามากิน
ถ้าเขาจะอยู่ก็คือสองวันเขาจะหายถ้าไม่หายต้องนอนโรงพยาบาลค่ะ มีอะไรอีกที่ต้องคอย ระมัดระวัง ที่ลำบากลำบากก็ที่ ที่ ระวัง ที่สุดก็คือว่าเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาจะกัดมือตัวเอง
บางทีกัดเป็นรอยเขี้ยวเลยค่ะตอนตอนนี้คือเราเรานวดให้เขาแล้วเขาจะไม่เกร็งไม่กัดแล้ว
เคยกัดเป็นแผลแล้วแล้วงัดปากก็ไม่ยอมปล่อยเขาก็ร้องเขาก็เจ็บแต่เราต้องงัดปากเขาออกค่ะ
นี่ทีนี้ด้วยตัวคุณย่าเองก็สุขภาพเป็นไงคะตอนนี้
เมื่อยี่สิบกว่าปีเคยเป็นมะเร็งค่ะ

ลูกค่ะผ่าไปแล้วรอบนึงตอนแรกก็ ก็ลามไปตรงนี้เขาก็ผ่าอีกรอบนึงค่ะ
แล้วก็จะผ่าอีกรอบโดยที่มดลูกเราก็ไม่มีแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะผ่าอะไร
นึกในใจว่าเพื่อนที่อยู่ในห้องเนี่ยตายกันหมดแล้วเจ็ดคนที่มาเหลือเรา
ก็เลยมานั่งคิดว่า แล้วถ้าผ่าตัดคงไม่รอดแล้วหนีดีกว่า ตัดสินใจหนีไม่มีตังค์ติดตัวเลยสักบาทหนึ่ง
ไปที่บางมดมีญาติทำงานก่อสร้างอยู่ ก็ไปบอกไม่รู้แท็กซี่เขาหน้ามืดรับ
พอเขาไปส่งเขาก็เรียกญาติมาจ่ายตังค์ เราก็นอนที่ไม้แบบที่เขาก่อสร้างใช่ป่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคนแก่คนหนึ่งเขาเดินมาบอกเอ็งอายุเท่าไหร่ลูกตอนนั้นอายุยี่สิบเจ็ดใช่ไหมบอกยี่สิบเจ็ดค่ะ
เขาบอกอะไรยี่สิบเจ็ดเองจะยอมตายเลยเขาบอกว่ายายหกสิบยายไม่ยอมตายยายก็เป็นมะเร็งไปนู่นเลยที่วัดคำหยาด
วัดคำหยาดอ่างทองใช่ไหมเขาพูดเสร็จเขาก็จดใส่มือเราก็ไม่ได้กำไว้
แต่พอมาถึงน้องสาวเขารู้เขาก็ไปรับกลับบ้านพอไปถึงบ้านไปอยู่ได้สิบห้าวันก็ไม่ตาย
ก็เลยบอกน้องสาวว่า ไปพาไปวัดหน่อยจำคำพูดยายได้ว่า แล้วได้ไปไหมที่วัด
ไปถึงอำเภอโพทองเองถามวินมอเตอร์ไซค์เลยนะอีหนู
พอไปถึงปุ๊บนะเดินเข้าไปเย็นวาบเลยตัวเราเนี่ยเข้าไปในในโบสถ์
ก็ไปขอไปเอายาค่ะไปสวดไปอะไรอย่างเงี้ยเอามากินมากินได้เจ็ดหม้อท้องเราที่ใหญ่แค่เนี้ย
ก็หายไปหมดเลยค่ะยุบลงไป เราแม่บนไว้ด้วยบนบวชแม่
ก็มีชีวิตรอดทุกวันค่ะ
คุณย่าตูนตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้กี่ปี
ใกล้ๆสามสิบปีนี่ ใช่ วัดคำหยาด
ย่าตูนก็บรรเทาเบาบางมาได้ทั้งหมดยี่สิบกว่าปี
แต่ก็ต้องคือแต่ละคนนี้อาการอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
ร่างกายก็อาจจะไม่แข็งแรงไม่เท่ากัน
สำคัญด้วยคืออาจจะ ยังไม่แพร่กระจายแล้วหัวใจต้องสู้
สิ่งที่คุณย่ากลัวมากที่สุดในตอนนี้เลยคืออะไรคะ?
กลัวตายแล้วไม่มีใครเลี้ยงหมดตรง

ก่อนถ้าเกิดว่าไปโรงพยาบาลหมอบอกว่า
คุณย่าอยู่ได้สามเดือนหรืออยู่ได้หกเดือนอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเอาไว้กับน้องเตยน้องเตยต้องเรียนต้องเลี้ยงน้องอีกสองคนนะคะ
ทีนี้ด้วยสายเลือดเขาก็มีความเป็นพี่น้องกับน้องเตยนี่แหละ
ทีนี้คุณย่าเองเนี่ยที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับน้องเลย
ก็รักน้องเหมือนกับรักน้องเตยเลยน้องเตย
คุณย่าเคยฝากฝังอะไรไว้กับน้องเตยบ้างลูก
เขาเคยบอกกับหนูว่าเนี่ย ถ้าย่าตายนะ ดูแลน้อง
อย่าทิ้งน้องนะย่าหายไปไหนก็อย่าทิ้งนะ

สงสารค่ะย่าเขาตอนเช้ามาเนี่ย เขาทำงานบ้านทำทุกอย่างเลย
โดยที่ไม่ปลุกหนูค่ะตอนที่เขาไปขายของเขาก็ไปขาย
แม่ขายแล้วก็เนี่ยให้ดูแลน้อง เขาทำงานหนักเพื่อครอบครัวหนูมากค่ะ

ย่าเขาเหนื่อย จนหนูคิดไว้เลยว่า ครอบครัวหนูทั้งหมดเนี่ย
มีย่าที่เหนื่อยที่สุด
ใบเตยช่วยแบ่งเบาภาระอะไร ให้คุณย่าบ้างลูก
ตอนย่าไปขายของ หนูก็ช่วย ช่วยเลี้ยงน้องค่ะ
แล้วก็หลังจากที่ย่ากลับมาหนูก็ถูบ้านกวาดบ้านเก็บของอะไรให้เรียบร้อย
เขากลับมาปุ๊บเขานอนได้เลยค่ะ

เพราะย่าก็ต้องทำมาหาเลี้ยงแล้วก็ต้องดูแลใบเตยด้วยแล้วก็น้องอีกสามคน

อันนี้หนูรู้อยู่แล้วนะคะว่า เวลาย่าเขาร้องไห้ ย่าเขาไม่ร้องให้ใครเห็นค่ะ
ถ้าเขาร้องเขาไปร้องในห้องค่ะ ไม่ออกมาซึ่งหนูก็รู้อยู่แล้วว่าเขาร้องแน่นอน
อย่างเมื่อกี้นี้ย่าก็มีน้ำตาเหมือนกันนะต่อหน้าสาธารณชนนี่แบบนี้ถือว่าเห็นบ่อยไหม
ปกติถ้าใครถามถึงเรื่องแบบ ทำไมถึง ต้องทิ้งชีวิตมาอยู่กับพวกนี้คือเขาจะเริ่มออกมาแล้วค่ะ

ก็ต้องนับถือใจคุณย่านะคุณย่าคุณย่านี่ถือว่า จิตใจงามใบเตยอยากบอกอะไรคุณย่าบ้าง
ก็อยากบอกว่าหนูรักย่า หนูจะดูแลน้อง หนูจะช่วยย่า ทุกอย่างค่ะ
ก็เลย มาเป็น นักสู้รุ่นจิ๋วของเราในวันนี้นะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าได้เงินทุนจากรายการเราไปเนี่ย คิดว่าจะเอาไปทำอะไรได้บ้าง
เอาไป ออกค่านมกับค่าแพมเพิร์ตให้น้องค่ะ แล้วก็ ลดเรื่องรถของย่าค่ะ
นอกจากอยากได้ค่านมและค่าแพมเพิร์ตของน้องโมตุลแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยที่อยู่ในใจของใบเตยก็คืออยากให้น้องมีเสื้อนักเรียนที่เป็นชื่อของตัวเอง

ณตอนนี้คือเสื้อก็ใส่ตกทอดกันไปเราจะได้เป็นคนแรก

แล้วยิ้มจะได้เป็นคนที่สองแต้วจะได้เป็นคนที่สามชื่อก็สเปะสปะกันตัวเองก็ยังไม่มีชื่อ

แต้วตอนนี้ในเสื้อของแต้วเป็นชื่ออะไรคะไหนดูหน่อยเสื้อนักเรียนอะลูก

พัชรินแล้วตอนนี้เสื้อนักเรียนชื่ออะไร?

ชื่อดวงฤทัยดวงฤทัยชื่อใคร
ชื่อพี่ยิ้มอ๋อก็นี่ก็เสื้อพี่ยิ้มแล้วตกทอดมาตรงนี้ เราอยากมี
ชื่อพี่ยิ้มอ๋ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ที่ใบเตยทำได้วันนี้ได้มีชื่อคำว่าพัชรินอยู่บนเสื้อของแต้วแน่นอนเลยดีไหมคะ ดีไหมคะพัชริน ดีค่ะ น้องใบเตยมารายการเราก็บอกกับเราและคุณผู้ชมไปแล้วว่าต้องการ หกหมื่น บาท
เท่ากับร้องแค่สี่เพลงเท่านั้นเอง ผ่านไปแล้วหนึ่งค่ะเหลือสามกับสามตัวช่วย โอ้ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้ด้วยมาวันนี้มาเริ่มที่ เพลงที่สองนะครับ

เห็นคนข้างบ้านเปิดฟังบ่อยมากค่ะ นะ
มั่นใจไหมเพลงนี้น่าจะทำได้กี่เปอร์เซ็นต์คะจากหนึ่งร้อย

ว้าวถือว่าน้อยนะถ้าสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
นะตอนนี้มีแล้วหนึ่งหมื่นนะครับ

ก็ต้องบอกว่าสู้แต่ก็มีโอกาส

ไม่ว่าจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ใช้ตัวช่วยร้องผิดขึ้นมา
หนึ่งหมื่นที่มีอยู่เหลือครึ่งหนึ่ง
เหลือ ห้าพัน บาทตัดสินใจให้ดีครับ
น้องใบเตยฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สอง
มูลค่าสองหมื่นบาท น้องใบเตยครับ
เพลงที่สองนี้จะสู้หรือจะ

ตัดสินใจสู้นะครับตัวช่วยพร้อมที่จะใช้
เพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ใช้ค่ะ

ดีค่ะตัวช่วยมีไว้ช่วยค่ะคนสวยนะ
มีสิทธิ์เลือกได้สามแผ่นแผ่นแรก แผ่นไหนครับ

นะครับ
มาดูกันครับตัวช่วยแผ่นที่สามก็คือ
ร้องเพลงเก่งของคุณครับ

นิดนึงค่ะ

กังวลอะไรลูกไหนเล่าให้คุณพี่เป๊กฟัง
อันนั้นไม่ถือว่าเป็นเนื้อเพลงมันเป็นลีลา

ก็คือร้องเพลงเก่งเลยนะครับตัวช่วยครับ
ตกลงว่าจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

บ

นอกนั้นเลือกได้หมดนะครับแผ่นที่๑

ตัวช่วยแผ่นที่สองในเพลงนี้ที่ใบเตยเลือกนะคือแผ่นที่หนึ่งนะครับก็คือ

แน่ใจนะว่าพออยากเปิดอีกไหม

เตยอันนี้ถ้าเกมจบเตยต้อง กลับบ้านเลยนะลูก
เงินที่สะสมมาหนึ่งหมื่นตอน

น้องใบเตยครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้นะครับ
เอาล่ะถ้าไม่ใช้ตั้งสมาธิให้ดีค่ะ

มาถึงเพลงที่สองนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่นบาท

ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
เมื่อคืนฝันดีน่าตก ฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี
พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี
แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
เสียบหูให้ตั้งหลายหนเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที
ตื่นตอนตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
ตีห้าไม่ถึงก็จวน คิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี
ผู้ชายอะไรน่าหยิก กระซีกระซีกน่ารักน่าตี
เพียนมาออดออซอ คำสนอมากมี
ฝันว่าคิดอยู่วำวามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี
ความคิดพอหยุดลงปั๊บหมุบหมับหนุบหนับเขาจับเขาจี
กใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต